และในค่ำคืนนี้กีฬาของเรานั้นจะปิดท้ายกันด้วย
บรรยากาศของแฟนบอลนะครับที่เข้ากันไป
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกันอย่างเต็มความจุครับ
จากนี้พวกเขายังร่วมกันเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในปีมหามงคลทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ
ส่วนช่วงนี้ผมชนะเดชพิรัตนมงคลต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป